จับพระธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะครับ หลังจากที่ไม่มารายงานตัวตามกำหนดเมื่อวานนี้
แต่ว่าสารอาญาก็ยกคำร้องครับ
โดยสารเห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ออกมาระบุนะครับว่าพระธรรมชโยอาภาษณ์จริง
ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันจากรายงานครับ
จริงเรายินดีให้แพทย์ตำรวจเดินทางมาที่วัดพระธรรมกาย
เพื่อที่จะตรวจอาการของพระเด็จพระคุณหลวงพ่อธรรมช

เพราะหนึ่งหลวงพ่อท่านป่วยจริง
แล้วอาการป่วยที่แต่ละอาการที่ที่ระบุไปเนี่ยร้ายแรงทั้งนั้นเลยนะฮะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงกรณีที่พระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมีอาการอาภาษณ์
จึงทำให้เมื่อวานนี้ไม่สามารถเดินทางไปรับทราบข้อหา
เข้าตรวจสอบกรณีที่พระธรรมชโยมีอาการอาภาษณ์
ส่วนบรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ศิษยานุสิตยังคงร่วมทำบุญที่วัดกันอย่างหนาแน่น
รู้สึกเป็นห่วงอาการอาภาษณ์
พร้อมขอความเป็นธรรมต่อพระธรรมชโยด้วย
จริงหลวงพ่อท่านก็สุขภาพก็ยังไม่ได้แข็งแรงนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเลื่อนออกไปก่อน

เพราะท่านยังต้องดูแลรักษาตัวเองก่อน
สุขภาพแข็งแรงเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ
ก็ทำไมต้องให้หลวงพ่อไปล่ะคะ
เพราะหลวงพ่อเขาป่วยขนาดนี้
ด้านในสัมพันธ์เสริมชีพทนายความระบุว่า
พระธรรมชโยจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตามที่เคยขอเลื่อนหรือไม่
ขึ้นอยู่กับอาการอาภาษณ์ก่อน
ภายหลังที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
นำเอกสารหลักฐานยื่นต่อสารอาญา
เพื่อขอออกไม้จับพระธรรมชโย
ซึ่งล่าสุดสารมีคำสั่งยกคำร้อง
เนื่องจากผู้ต้องหายังไม่มีพฤติการหลบหนี

ดีเอสไอจะกลับไปประชุมคณะทำงาน
เพื่อออกหมายเรียกพระธรรมชโย
มารับทราบข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า
ดีเอสไอ ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ยืนยันพร้อมฟังเหตุผลจากทุกฝ่าย
โดยเฉพาะกรณีที่พระธรรมชโยระบุว่า
อาการอาภาษณ์นั้นอาจเป็นความจริงก็ได้
มั่นใจทำทุกคดีอย่างเท่าเทียม
ไม่ได้เจาะจงคดีใดเป็นพิเศษ
ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เบื้องต้นได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมารับผิดชอบคดีนี้แล้ว
ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และอัยการ
ขอให้ยึดตามมติของคณะกรรมการดังกล่าว
และขอให้สื่อมวลชนอย่าเพิ่งเพ่งเล็งคดีนี้เป็นพิเศษ
เนื่องจากยังทำตามเกณฑ์ปฏิบัติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน